แล้ววางครับบรรยากาศนะครับในเรื่องของเสื้อเชียร์ทีมชาติไทยครับที่มีศิลปินนะครับ
ล่าสุดครับมีคอลเลคชั่นออกมาให้แฟนช้างศึกได้สะสมการรวมทั้งบรรดาเหล่าโอตะด้วยครับ
ก็ติดตามรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าเขาจำหน่ายเป็นบ็อกเซ็ตราคา สามพัน บาท
แล้วก็สามารถเลือกไซส์แล้วก็เลือกเสื้อที่มีชื่อเมมเบอร์ที่ชื่นชอบ
ก็คือชื่อศิลปินที่คุณชื่นชอบได้นะครับครบทุกคนเลยพร้อมกับมีชุดเชียร์
ครบชุดทั้งหมวกผ้าบันคอกระเป๋าผ้าคอลเลคชั่นนะครับก็มีเพียงแค่ หนึ่งหมื่น ชุดเท่านั้นในชุดนี้นะครับ
ติดตามกันได้เห็นเขาบอกว่า ห้าพัน ชุดแรกไปรับวันที่ ยี่สิบสอง ที่สนาม ฟุตบอลนะครับ
หรือที่แฟนรู้จักกันในชื่อของตู้ปลาแล้วนะครับ
แล้วก็ยังมีบัตรช้างศึกเมมเบอร์สำหรับแฟนบอลที่ทีมชาติไทยพันธ์แท้นะครับ
สนใจบัตรแพ็คเกจด้วยนะครับชมฟุตบอลคิงส์ครับ
รายได้หลังจากหาค่าใช้จ่ายนะครับจะนำไปเข้านะครับ
จะไปทำอะไรเซอร์ไพรส์แค่ไหนเดี๋ยวต้องติดตามกันหลังจากนี้
แต่แฟนบอลทางหน้าจอไทยรัฐก็ติดตามได้ครับเต็มเหมือนกันทั้งการถ่ายแล้วสดนะครับ
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในสนาม ยี่สิบสอง มีนาคมคู่แรกสโลวาเกีย
ก็จะเข้าชิงนะครับเป็นคู่ที่สองของวันที่ยี่สิบห้า

ใครที่ยังไม่มีบัตรครับไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ
มีบัตรทั้งแบบเข้าชมวันเดียวแล้วก็เข้าชม
ทั้งสองวันครบสี่คู่เลยครับ